และตอนนี้มาเรียมเป็นขวัญใจโซเชียลแล้ว

ไปดูกันไปดูภาพนี้กันนะครับคุณผู้ชม

เจ้าพยูนน้อยอายุหนึ่งปีเศษ

ที่เขาพัดหลงกับฝูงมาตั้งแต่ปลายเดือนเมษายน
แล้วก็ต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่และสัตวแพทย์
เรื่องของมาเรียมถูกแชร์ต่อในโลกโซเชียล
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็เอาภาพน่ารัก

มาถ่ายทอดให้คนในโซเชียลได้เห็นกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้อนนมป้อนอาหาร

แล้วก็ภาพของเจ้ามาเรียมในอ้อมกอดของเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณภาพนี้

เจ้ามาเรียมว่ายน้ำตามเรือขยัก
หรือว่าเจ้ามาเรียมที่น้องหลับอยู่
คุณ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเหมือนอุ้มน้องมาเรียมก็อุ้มอยู่ในน้ำเนี่ยนะ น้องหลับอยู่
แต่น้องนอนนิ่งเลยแล้วเจ้าหน้าที่ก็โพสต์ไว้
น้องหลับอยู่ในอ้อมแขนในอ้อมกอดของเจ้าหน้าที่กลางทะเล
กำลังงีบหลับหลังจากกินอาหารอิ่ม

ต้องคอยเข้าไปเลี้ยงป้อนนมในทะเลแทนแม่พยูน

เช่นนั้นเวลาปล่อยคืนธรรมชาติเขาจะตายเขาจะอยู่ไม่เป็น
เจ้าหน้าที่ต้องลงทะเลไปเลี้ยงไปอนุบาลเขาในทะเลตามธรรมชาตินะครับ
เจ้าหน้าที่พบมาเลียมพยูนน้อยตัวนี้
อายุหนึ่งปีเศษพัดหลงมาจากฝูง
อยู่ที่ท่าเรือโกเต็กหาดคลองม่วงที่อำเภอเมืองกระบี่
แล้วก็คอยว่ายน้ำเกาะท้องเรือของนักท่องเที่ยวมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายนเนี่ยคุณ
แล้วก็นี่นะครับเจ้าหน้าที่พยายามที่พาพยูนน้อยออกไปสู่ท้องทะเล

ทีนี้เจ้าหน้าที่เองที่เป็นทีมสัตวแพทย์
อาสาสมัครทีมพิทักษ์ดุหยงพยูนเกาะลิบง
และเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าหมู่เกาะลิบง
ก็ต้องนำตัวพยูนน้อยใส่ท้ายรถกระบะมาที่ท่าเรือหาดยาวจังหวัดตรัง
แล้วก็นำมาปล่อยที่แหลมจุโหย
ซึ่งเป็นแหล่งย่าทะเลที่สมบูรณ์แหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในอำเภอกันตัง

เลี้ยงดูในทะเลนี่แหละฮะป้อนนมป้อนย่าทะเล
เฝ้าสังเกตพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง
เจ้ามาเรียมยังคงว่ายน้ำเข้าฝั่ง
เมื่อเห็นเรือของนักท่องเที่ยวก็จะไหว้เข้าไปหา

เกาะเรือไหว้เคียงข้างกันไป

มาเรียมหรือว่าอีเรียมตามที่ชาวบ้านอุ้ยผมพูดอีเรียม เอาละ เอาละ มีคำว่าอีไม่เป็นไรนะคือมาเรียมหรืออีเรียมตามที่ชาวบ้านตั้งชื่อให้เนี่ย คุณไม่ต้องไปพาดพิงถึงข่าวอื่นดิฉันรู้นะคุณกำลัง นึกถึงข่าวอะไร
มีน้ำหนักตัว ยี่สิบ กิโลกรัม ตัวยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
เป็นพยูนตัวแรกที่มีแม่นมเป็นมนุษย์

คอยดูแลให้นมทั้งวันทั้งคืนนะครับวันละสี่มื้อ
เจ้าหน้าที่คาดหวังให้มันได้เจอกับแม่
และกลับเข้าฝูงไปใช้ชีวิตตามธรรมชาติต่อไป

หากเจอเจ้ามาเรียมอย่านะอย่าจับหรืออุ้มแบบที่เจ้าหน้าที่เขาทำ

เขาป้อนนมเขาดูแลด้วยความธนุถนอม
แต่ว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวคนอื่นจะมาจับเจ้ามาเรียมนี้
เพราะเจ้ามาเรียมเขาคุ้นชินกับคนไง
แต่อย่าจับนะครับเพราะว่าอาจจะติดเชื้อจากคนได้นะครับ
ตอนนี้ก็โลกโซเชียลเขารักเจ้ามาเรียมเหมือนกันเลย

ใช่ค่ะซึ่งคนก็เขามีการแซวกันนะ
บอกว่าเนี่ยเจ้าหมูน้ำ เรียกน้องมาเรียมเจ้าหมูน้ำ
แล้วมาเรียมเขาอ้อนเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้มันอ้อนจริง
มันดูเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงแบบแมวหมาอย่างนี้นะ
คนในชุมชนบอกว่าเหมือนเป็นสมาชิกในชุมชน

นี่เห็นเล่าข่าวเรื่องมาเรียมเนี่ยนะครับ
บอกคุณผู้ชมนิดนึงวันนี้ แปด มิถุนาเนี่ยเป็นวันมหาสมุทรโลก
เขาก็อยากที่จะกระตุ้นให้คนมีจิตสำนึกในการรักท้องทะเลกันมากขึ้น
ง่ายถ้าเกิดเราไปเที่ยวทะเลคืออย่าทิ้งขยะลงไปในท้องทะเล
บางทีพวกสัตว์ต่างเหล่านี้เขาจะได้ไม่กินพวกเศษขยะ
แล้วก็ไม่ทำแค่วันเดียวนะทำทุกวัน
ทุกวันช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ